วันนี้เป็นวันที่สองของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
คุณผู้ชมครับแน่นอนครับช่วงอภิปรายแบบนี้

อย่างกรณีนี้ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของยุบสภา
การปรับคณะรัฐมนตรีนะครับทำให้วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนเข้าร่วมประชุมนะครับ
ยืนยันแบบนี้ฮะ ปัญหาแบบเรื่องแบบนี้อย่าไปฟังเลย ใครเชื่อก็โง่แหละ โง่จริง ได้ค่ะ ได้ค่ะ

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก่อนที่ท่านจะเข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนรัศดร
เพื่อพิจารณายติขอเปิดอภิปราย
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลวันที่สอง

และการเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ

ยังไม่มีแนวคิดความคิดเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
แล้วก็ไม่มีการยุบสภาอยู่ในหัวสมอง
ดังนั้นใครที่ออกไปพูดลักษณะนี้ขอให้ระวังตัวไว้ด้วย
ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรเหมือนกันนะฮะ
นอกจากนี้ได้พูดคุยเรื่องนี้กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐแล้ว
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาคุยกันในพักเรียบร้อย
แต่ก็ยังจะมีการปล่อยข่าวออกมาอีก
ซึ่งทำให้ทั้งตัวท่านนายกเองแล้วก็พลเอกประวิทย์เอง

ท่านนายกระบุบอกว่าขณะนี้มีอยู่ สองถึงสาม เรื่องที่เป็นข่าว
ก็คือเรื่องโหวตล้มนายก
ซึ่งถ้าเป็นจริงนะฮะ ท่านบอกว่าไม่ใช่สุภาพบุรุษ
เพราะเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาทำอย่างนั้น
ที่ผ่านมานะครับท่านทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเรื่อง
นอกจากนี้ยังมีการปล่อยข่าวว่าจะยุบสภา
และจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี
ซึ่งยืนยันได้เลยว่าเป็นการแอบอ้างทั้งสิ้น

ยืนยัน ไม่มีการยุบสภา เรากำลังทำงานหนักอยู่
อันที่สองคือการแอบอ้าง
จะมีการเปลี่ยนตัวแบบบ้านเมืองสูงเนี่ย
ถือความผิดอย่างอย่างร้ายแรงนะ
ผมคนเดียวเท่านั้นที่มีได้มีโอกาส

คุณค่ะชัดเจนค่ะ

ผมสวดมนต์บอกว่างั้นเอาพระเจ้าวาดมาเป็นนายกดีกว่า
ท่านนายกย้ำด้วยว่ากับพักร่วมรัฐบาลนั้น
หรือสามสี่พักเนี่ยเขาคุยกันแล้วนะฮะ
บอกว่าเราต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ไปก่อนในช่วงนี้

เลือกตั้งว่ากันอีกทีนะครับ